ตามเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะเรื่องของคดีคุณแตงโม
ซึ่งความเคลื่อนไหวตอนนี้เนี่ยก็คือของคุณอัจฉริยะนะคะ
อัจฉริยะวันนี้ไปที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ไปขอคำปรึกษาเกี่ยวกับรูปคดีแต่ว่าวันนี้ไปเนี่ย
ไม่ได้เจอกับอายการนะคะเพราะว่าท่านติดประชุม
คุณอัจฉริยะไปแล้วก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวบอกมั่นใจว่าหลักฐานที่มีเนี่ย
สามารถที่จะพลิกคดีได้ทันเวลาก่อนที่อายการจะมีความเห็นสั่งฟ้องค่ะ
นี่คือภาพตอนเช้านะคะที่นายอัจฉริยะเนี่ย
ไปสำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรีไปสอบถามคดีของคุณแตงโม
โดยบอกว่าการเข้าพบอายการจังหวัดนนทบุรีในวันนี้
ก็เพื่อปรึกษาคดีที่เขาแจ้งความนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
หรือว่าแซนเพราะว่าคดีของเขาจะเป็นตัวแปรสามารถพลิกคดีได้
เพราะถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าแซนให้การเท็จจะทำให้ผลคดีหลักนั้นมีการเปลี่ยนแปลง
ก็เลยมาปรึกษาอายการว่าจะรอคดีของเขาก่อนได้หรือเปล่า
ซึ่งนัดกับพนักงานสอบสวนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
ซึ่งคุณอัจฉริยะบอกว่าถ้าหากแตงโมไม่ได้จับขาแซน

แสดงว่าแซนให้การเท็จทำให้ข้อสันนิษฐานที่ตำรวจตั้งไว้ว่า
แตงโมตกท้ายเรือก็ไม่เป็นความจริง
จะทำให้คดีต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่
เพราะฉะนั้นเขาเลยรวบรวมหลักฐาน
แล้วจะส่งให้พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งภายในสัปดาห์หน้า
ก่อนส่งมอบหลักฐานก็จะแถลงเปิดหลักฐานก่อน
ซึ่งเป็นตัวอย่างทรายที่เก็บมา
รวมทั้งจะจำลองโดยใช้นักประดาน้ำ
ที่มีกล้องถ่ายภาพลงในแม่น้ำเจ้าพระยา
ถ่ายภาพข้างล่างว่ามีทรายอยู่หรือเปล่า

และพยานที่พบเห็นศพในคืนวันเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นพยานที่ตำรวจยังไม่เคยเอามาเข้าสำนวนคดี

เชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่มีค่ะ
ผมไม่ได้คิดว่าผลกระทบอะไรใครนะเพราะสิ่งที่ผมบอกแล้วไงผมตามหาความจริง แล้วก็เราทำทุกวิถีทางที่เราทำได้ตามตามกรอบกำลังของเราที่มีเพราะอย่าลืมว่าผมไม่มีอำนาจนะครับผมทำได้แต่แค่ว่าเอารวบรวมหลักฐานเสร็จแล้วส่งให้พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวน
มีความเห็นอย่างไรก็ไปว่ากันในชั้นพนักงานอัยการ ให้รอความเห็นในคดีของเราที่เรามีการกล่าวหาคุณแซนก่อน เพราะถ้าหากว่าคุณฟ้องไปแล้ว
เนี่ยแล้วเกิดว่าสามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณแซนให้การเท็จเนี่ย มันจะทำให้คดีมีปัญหาทันที เนี่ยค่ะขณะที่นางสาวสุภาพรนิปวณิช

บอกว่าเมื่อเช้านี้อายการจังหวัดติดประชุม
เป็นการประชุมว่าด้วยแผนปฏิบัติการระดับชาติ
ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการให้ใครเข้าพบอายการจังหวัดค่ะ
คดีนี้นี่นะคะคือขอยืนยันว่าไม่เคยได้รับการติดต่อจากใครทั้งสิ้น
ถ้ามีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ทุกคน

ก็จะไม่มีการอนุญาตให้เข้าพบค่ะ
นี่นะคะส่วนสำนวนคดีของคุณแตงโมที่อายการตีกลับให้พนักงานสอบสวน
ไปหาพยานหลักฐานมาเพิ่มเติมในประเด็นที่ยังไม่ครบถ้วนเนี่ย
ก็มีกำหนดส่งมอบต่ออายการในวันนี้นะคะ
และล่าสุดมีรายงานบอกว่า
พันธุ์ตำรวจโทอูเทนหงทองสารวัตรสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
หอบแฟ้มสำนวนคดีคุณแตงโมที่มีการสอบปากคำเพิ่มเติม
ไปส่งมอบแล้วค่ะที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีค่ะ